ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานเรานำเสนอไปข่าวนี้ก็เป็นคนอ่าน
ไปที่ตลาดนัดเรียบด่วนรามินทาหลังจากที่ซื้อข้าวของเสร็จแล้วค่ะ
เธอเข้ามาในรถของเธอแล้วจะสตาร์ทรถกำลังจะออกแล้ว
ปรากฏว่าระหว่างที่กดกุญแจรีโมทเปิดประตูมีผู้ชายคนหนึ่ง

หลังจากนั้นพยายามที่จะบีบคอเธอแล้วจะเอาทรัพย์สินเนี่ยนี่เห็นไหม
ร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
บริเวณลานจอดรถของตลาดนัดเรียบด่วนรามอินทานะคะ
เธอไปแจ้งความไว้ที่สนโคครามไว้แล้ว
ทีมข่าวของเราค่ะติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์ก็คือ คุณเรืองสิริ

ให้ข้อมูลกับเราเธอบอกว่าวันเกิดเหตุเธอกำลังเดินออกจากตลาดนัด
มาที่รถเพื่อที่จะขับรถกลับบ้านช่วงนั้นเธอไม่ทันได้ระวังตัวมากนัก
เพราะบริเวณลานจอดรถไม่ได้เปลี่ยวเห็นไหมหลายคนก็คิดแบบนี้นะพี่เบิร์ตก๊อฟ
พอคิดว่าลานจอดรถไม่เปลี่ยวไม่ระวังตัวอ่าถ้างั้นฟังเธอเล่าแบบนี้แล้วคิดใหม่นะฮะ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ระวังตัวเพราะลานจอดรถไม่ได้เปลี่ยวหรือน่ากลัวอะไรเลย
ได้สังเกตเห็นแล้วแหละว่าที่หน้ารถของเธอตอนนั้นนะไม่มีใครยืนอยู่เลย
แต่พอเธอเปิดประตูขึ้นไปนั่งบนรถสักพักเท่านั้นแหละค่ะ ก็ได้ยินเสียงประตูฝั่งหลังคนขับเนี่ย ปิดตาม อ่า
เธอปิดปึ้งข้างหลังก็ปึ้งตามมา อ่า ใช่ค่ะ แล้วพอหันไปก็เจอผู้ชายคนหนึ่งจู่โจมเข้ามาเลย
มาล็อกคอเธอจากเบาะหลังแล้วเอามือปิดปากขู่ว่าเงียบอย่าร้องอยู่เฉยอย่าขัดขืน
เธอบอกว่าเธอกลัวมากนะ ตอนนั้นนะเดี๋ยวฟังเสียงเธอเล่าหน่อยค่ะ
เอาตัวรอดอย่างเดียว ก็พยายามจะ ออกมาจากรถแต่ก็มันออกไม่ได้เพราะโดนเขายื้อกระชากเอาไว้เพราะตัวเราไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยตอนนั้นมันก็เลยเหมือนกับตัวเราเลยถูกดึงไปหาเขาได้ง่ายอะค่ะก็เลยสู้กันพักนึงยิ่งร้องตะโกนให้คนช่วยดังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคงตกใจที่เห็นประตูเปิดเขากลัวคนได้ยินเขาก็เลยเหมือนผ่อนแรงช่วงนั้น
คือเราผลักออกแล้วก็ออกมาเลยเป็นผู้ชายวัยรุ่นนะคะแล้วก็ผิวสองสีตาโตแบบ ผมฟูๆเซอร์หน่อยอะค่ะ
สีน้ำเงินใบใหญ่อะ อ่า
คุณผู้ชมทีนี้มาดูที่ลานจอดรถตรงนี้หน่อยนะคะนี่เห็นไหมเป็นลานกว้างแบบนี้ค่ะ
ขนาดใหญ่กว้างแล้วก็โล่งด้วยนะคะถ้าเกิดว่าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเนื้อที่สักประมาณสิบสามไร่ค่ะ
สามารถจอดรถได้หลายร้อยคันนะคะแล้วอยู่ติดถนนด้วยเห็นไหมติดถนนใหญ่อะค่ะ
มีทางเข้าออกได้สองทางมีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยหรือว่าพี่รอปภ.
มีกล้องวงจรปิดแบบนี้ทั้งหมดสิบหกตัวด้วยกัน
ฉะนั้นขณะเกิดเหตุจึงสามารถจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้นะคะ
จะเห็นได้ค่ะคุณผู้ชมว่าหลังก่อเหตุเนี่ยคนร้ายนะคะ
เดี๋ยวกล้องวงจรปิดนี่นี่ดูนะ วงกลมสีแดงค่ะครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพคนร้ายได้คนร้ายวิ่งหนีออกจากลานจอดรถไปอย่างรวดเร็วนะคะ
โดยมีพลเมืองดีไล่ตามไปตอนนี้เนี่ยแต่ก็ไม่ทันค่ะ
ลักษณะเหมือนผมฟูอะนะ

ใช่ค่ะเจ้าของตลาดนัดเลียบด่วนรามินทาคุณทศพลวชิระเดชาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่มีเหตุการณ์โจรกรรมชิงทรัพย์เกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถแห่งนี้
ปกติทางตลาดได้วางมาตรการการดูแลเอาไว้อย่างรัดกุมมีการจ้างรปภติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะอย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายน่าจะติดตามผู้เสียหายมาตลอดตั้งแต่ในตลาดนัดแล้วแหละแล้วก็อาจจะสะกดรอยตามมาจนถึงลานจอดรถ
กระทั่งพอสบโอกาสนะคะช่วงที่ผู้เสียหายเปิดประตูขึ้นรถก็รีบชิง
เปิดประตูหลังพร้อมกันนะคะแล้วจู่โจมก่อเหตุ
ทีนี้เบื้องต้นพุ่งเป้าไปเรื่องของชิงทรัพย์
แต่ยังไม่ตัดข้อสันนิษฐานอื่นทิ้งนะคะตอนนี้สิ่งที่ได้ก็คือ
กล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะที่เป็นหลักฐานเพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าไม่น่าจะยาก
เรื่องของการตามตัวนะคะก็เป็นเรื่องเตือนภัยสำหรับสาว
หรือหนุ่มด้วยนะบางคนชะล่าใจไงฮะ
คือเดี๋ยวนี้เดินนะพอมาถึงรถแล้วต้องดูหน้าดูหลังดูอะไรก่อน
ไม่รู้ว่าไอ้คนร้ายมันจะแอบอยู่ตรงไหนยังไงหรือเปล่า
แล้วเข้ารถปั๊บต้องรีบปิดนะบางทีอย่างก๊อฟเนี่ยนะ
พี่เบิร์ตเมื่อก่อนเนี่ยปุ้ยก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว มันล็อกอัตโนมัติใช่ไหม
รอไม่ได้รอไม่ได้พวกจ้องมันมันรออยู่เหมือนกัน
รู้ใครเขาจ้องตามเรามาอยู่เนอะ ระวังกันด้วยนะฮะภัยอยู่รอบตัว ครับ